ส่วนที่ปราจีนบุรีค่ะมาอีกแล้วกรณีสายชาร์จโทรศัพท์มือถือ
ช็อตคนที่เล่นโทรศัพท์มือถือในขณะที่ชาร์จอยู่เนี่ยตายเลยนะ
คือต้องเตือนกันอีกครั้งว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าต่าง
มันต้องได้มาตรฐานมอกนะคะเด็กหญิงปหกค่ะ
ที่ปราจีนบุรีนอนเล่นโทรศัพท์มือถือขณะที่มันชาร์จแล้วไฟช็อตเนี่ย
ตำรวจสพประจันตคามได้รับแจ้งเหตุ
จากกู้ภัยร่วมกับตันยูประจำตะคามค่ะว่ามีเด็กเสียชีวิต
นอนเสียชีวิตอยู่บนเตียงในห้องนอนเลยนะคะ
ที่เกิดเหตุพอเจ้าหน้าที่ไปถึงพบศพเด็กหญิงวีรสุดาภูลสวัสดิ
อายุสิบสามปีนอนเสียชีวิตค่ะอยู่ภายในห้องบนที่นอนเลย
จากการตรวจสอบพบว่าที่แขนขวาถูกสายชาร์จโทรศัพท์ช็อตเป็นรอยไหม้และตามร่างกาย
ไม่พบร่องรอยการต่อสู้นะคะเป็นรอยแบบนี้รอยถูกช็อตแดงๆแบบนี้เนี่ยนะคะ
จากการสอบสวนทราบว่าช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้
ผู้ตายออกไปซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปพร้อมเครื่องดื่มเข้ามาทานในบ้าน
จากนั้นขึ้นไปนอนเล่นโทรศัพท์มือถือ
อยู่ในห้องจนกระทั่งช่วงเย็น
ถามว่าไปรู้ตอนไหนล่ะว่าน้องเนี่ยถูกไฟช็อต ตาค่ะ
คุณตาเข้าไปเรียกหลานให้ออกมากินข้าวเพราะว่าเย็นแล้ว
แต่หลานนอนนิ่งไม่ตอบกลับแต่อย่างใด
คุณตาก็เลยเดินเข้าไปใกล้จะเอามือไปเขย่า
ให้หลานตื่นไปกินข้าวจะเรียกหลานไปกินข้าว
ช่วงนั้นแหละพอคุณตาจับตัวหลาน
ไฟค่ะไฟมันไหลเข้าสู่ตัวคุณตา
ก็คือคุณตาถูกไฟช็อตไปอีกคน
ก็เลยหลานฉันถูกไฟช็อตแน่เลยนอนแน่นิ่งแบบนี้
เรียกเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบเสียชีวิตไปแล้วค่ะ

ไปหาซื้อมาจากร้านขายสินค้าทุกอย่างยี่สิบบาท

ส่งโรงพยาบาลประจันตคามให้แพทย์ชนะสูตรหาสาเหตุที่ชัดเจนอีกครั้ง
ส่วนทางคุณตาเองก็ไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตของหลาน
บำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไปค่ะ